ครอบครัวนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะลูกชายเนี่ยเอามีดแทงพ่อบังเกิดกล้าวได้รับบาดเจ็บค่ะ
แต่ว่าพอไปคุยหรือว่าไปดูสาเหตุจริงเนี่ยมาจากที่ลูกชายเนี่ย
ทนเห็นพ่อทำร้ายแม่ซ้ำแล้วซ้ำอีกไม่ได้ค่ะ นี่แหละค่ะก็คือสภาพ
ตอนที่เจ้าหน้าที่เขาไปเจอนะคะผู้ชายคนนี้ก็คือพ่อนะคะ
คือเมื่อช่วงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตำรวจสนราชบุรณะก็ไปที่ซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบเก้า นะคะ
เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวแล้วก็พบผู้ชายอายุห้าสิบสามปีก็คือเป็นพ่อนั่นแหละนะคะ
บาดเจ็บมีแผลถูกแทงห้าแผลที่หัวไหล่แขนข้างซ้ายสีข้างด้านซ้ายแล้วก็สะบักหลังข้างซ้าย
ก็ช่วยเหลือนะคะในห้องเนี่ยเราจะเห็นว่าละเกะละกะเลยมีร่องรอยการต่อสู้เลือดสาด
โอ้เลือด อ่าคือมันกระเซ็นไปทั่วห้องเลยเห็นไหมคะ
แล้วก็เจอมีดที่ใช้ในการก่อเหตุเป็นมีดปลายแหลมสำหรับทำครัวนะคะหนึ่งเล่ม แล้ว แล้วก็มีปลอกมีดสปาต้าด้วย นี่นี่นี่นี่
ตกอยู่ในที่เกิดเหตุแต่ว่าไม่เจอนะคะไม่เจอมีดสปาต้าเจอแต่มีดอันนี้ค่ะมีดทำครัว
คือผู้เห็นเหตุการณ์บอกว่าคนที่ทำเนี่ยก็คือลูกชายอายุ สิบแปด ปี คือพอแทงแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
วันนี้ทีมข่าวเราไปที่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งค่ะก็ไปเจอภรรยาของผู้บาดเจ็บคนนี้นะคะ
อายุห้าสิบสามปีก็คือเป็นแม่ของผู้ก่อเหตุนั่นแหละนะคะเปิดใจกับทีมข่าวเราทั้งน้ำตาเลยค่ะ
บอกว่าจริงลูกชายเนี่ยเป็นคนแทงพ่อจริงนะคะเพราะว่าลูกเนี่ยเห็นทนเห็นไม่ได้ที่พ่อเมาแล้วทำร้ายแม่
ตอนนั้นลูกชายกำลังทำกับข้าวอยู่ในครัวมันถึงเป็นกลายเป็นมีดทำครัวมาแทงพ่อนะคะ
ก็ออกมาห้ามคือพ่อก็ทำร้ายแม่ลูกก็ทำครัวอยู่ออกมาห้าม
พ่อก็ไม่ฟังพ่อด่าด้วยถ้อยคำหยาบคายแล้วเอามีดเนี่ยหยิบยื่นให้กับลูกชายแล้วท้าทายบอกแทงเลยนะคะ
หลังจากนั้นทั้งสองคนก็ต่อสู้กันชุนละมุนเธอก็มึนยังมึนหัวอยู่มองไม่ทันว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้ตัวอีกทีนึงลูกชายหายไปแล้วส่วนสามีเนี่ยเดินคุ้มคลั่งอยู่ในบ้านแล้ว

ก็บอกทำแม่ทำไมตอนนั้นชุลมุนวุ่นวายเขาบอกนึกแต่ว่าทำแม่ทำไม ก็หนูก็อยู่ข้างล่างหนูก็ลุกขึ้นมาหนูก็ห้ามทั้งคู่แหละแต่หนูไม่รู้ว่ายังไง ครับ ก็แยกทั้งคู่แต่พ่อเขาเมาไม่รู้เรื่อง ต้องจะเอาลูกให้ได้จะตีลูกให้ได้

ลูกชายนี่เห็นพฤติกรรมตั้งแต่เล็กจนโตว่า
จนแบบว่าเขาเขาทนไม่ไหวแล้วทนไม่ไหวเขาเจ็บปวดคือเมื่อวานเขา
ระเบิดออกมา ใช่บางทีก็ให้ไปขอเงินพี่สาวน้องสาวพี่สาวก็ไม่ได้ มาถึงก็ตีนถีบเขาตกเตียงอย่างเงี้ย เนี่ยค่ะมันก็เป็นวงเวียนของความเศร้าที่ก็เศร้าด้วยกันทุกฝ่ายนะทุกข์ใจด้วยกันทุกฝ่าย
คือเธอบอกว่าพฤติกรรมสามีเป็นแบบนี้ทุกครั้งเลย

ปีหกหนึ่งเคยถูกใช้สนับทุบหัวจนแตก

เคยถูกสามีเอามีดปาดคอเย็บไปยี่สิบเอ็ดเข็ม

คือลูกชายก็อยู่ในเหตุการณ์มาตลอดที่ถูกทำร้ายทุกครั้ง

เธอเนี่ยจะเลิกก็ไม่ได้แยกกันอยู่กับสามีก็ไม่ได้
ครั้งนี้ที่เกิดเหตุการณ์จนสามีโดนแทงแบบนี้ก็เสียใจมาก
แล้วยืนยันว่าสามีนี่แหละเป็นคนหาเรื่องลูกชายก่อน

ดูแลพ่อกับแม่คนในครอบครัวดูแลมาตลอด
ตอนนี้ห่วงลูกชายมากเลย
อยากจะให้เข้ามอบตัวกับตำรวจนะคะ
แล้วพ่อตอนนี้ก็คือปลอดภัยแล้วกำลังรักษาตัวอยู่
ส่วนคดีนี้จะเป็นยังไงต่อไป
ก็คือว่าเนื่องจากว่ายังไม่มีเจ้าทุกข์ไปแจ้งความ

ก็ยังบ่ายเบี่ยงในการให้ข้อมูลกลัวว่าลูกชายจะถูกดำเนินคดี
แต่ว่าคือแทงไปแล้วไงคะ

เพราะว่าพฤติกรรมนี้ตามกฎหมายก็เข้าข่ายความผิด
ทำร้ายร่างกายบุพการีด้วยค่ะ